ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดกาลสินที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
พ่อลูกก็อยู่กันสองคนพ่อเผลอหลับ
ลูกเนี่ยเป็นลูกสาวอายุแค่หนึ่งขวบสี่เดือนครับ

ตื่นมาอ้าวประตูไม่ได้ล็อกแล้วก็ประตูเปิดเดินไปหน้าบ้าน
สิ่งที่เห็นก็คือศีรษะของลูกสาวหนึ่งขวบสี่เดือนนะคะ
ทิ้มลงไปในอ่างเหมือนอ่างบัวอ่างเลี้ยงปลา
แล้วเท้าชี้ขึ้นมา โอ้โหรีบไปช่วยแต่สุดท้ายไม่ทัน โอ้โห
อ่างลักษณะแบบนี้ค่ะ โอ้หลายบ้านมีครับแบบนี้

บ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่หนึ่งตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินค่ะ
เด็กหญิงชะลิตาปัชชาเขียวอายุหนึ่งขวบสี่เดือน
หมดสติอยู่หน้าบ้านนะคะ น้ำเนี่ยเต็มอ่างเลยอ่างเนี้ย
เอาไว้เลี้ยงปลาหางนกยูงพ่อชื่อว่านายชวลิตปัชชาเขียวอายุสามสิบเอ็ด
คือก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจเด็กกู้ภัยเมตตาธรรมก็มาช่วย
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลหนองกรุงศรีแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตค่ะ
ญาติญาติบอกว่าน้องก็อยู่กับพ่อสองคนพ่อแม่เขาแยกทางกันนะคะ
แต่พ่อเผลอหลับในบ้านหลับไปได้สักครึ่งชั่วโมง
แต่พ่อบอกว่าพ่อล็อกประตูนะคะ พ่อบอกว่าพ่อล็อกประตูแล้ว
แต่เด็กคงเปิดล็อกได้แล้วก็เดินออกไปจากบ้าน
ไปเล่นที่อ่างบัวที่เลี้ยงปลานกยูปลาหางนกยูงอยู่หน้าบ้านนะคะ
น้ำมาเต็มอ่างเลยแล้วเด็กเคยเล่นคือเหมือนกับเคยเอามือไปแกว่งน้ำในอ่างอะ
เล่นอยู่แบบนี้เป็นประจำครั้งนี้เด็กน่าจะพลัดตกลงไป
ศีรษะจุ่มเข้าไปที่อ่างแล้วคือขาชี้ขึ้นมาเลยอะค่ะ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อพอตื่นขึ้นมาไม่เจอลูก
ออกมาหน้าบ้านสิ่งที่เห็นคือแบบนี้ค่ะ เห็นแบบนี้ศีรษะของลูกคือจมอยู่ในอ่างขาชี้ฟ้า
และขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน อ่างบัวที่อยู่หน้าบ้านขนาดประมาณสักความสูงห้าสิบเซนนะคะ
ปากบ่อกว้างประมาณสักหนึ่งเมตรค่ะเด็กอายุหนึ่งขวบสี่เดือนอะ
เด็กสูงสักประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรก็น่าจะพลาดศีรษะทิ่มลงไป
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ญาติญาติก็คุยกันถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ
ญาติบอกทำใจไม่ได้จริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะพ่อลูกเขาอยู่กันสองคนแล้วพ่อก็ดูแลลูกสาว

คนที่เข้ามาช่วยแล้วก็เป็นญาติเนี่ยนะคะบอกกับเราว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
พาลูกไปนอนกลางวันที่บ้านเหมือนทุกวันตามปกติ
ลูกสาวน่าจะตื่นขึ้นมาก่อนออกมาเล่นน้ำที่อ่างหน้าบ้าน

คงจะเผลอพลัดตกพลาดอะ
ด้วยความเป็นเด็กคือปีนขึ้นมาไม่ได้แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ญาติคนนี้บอกว่าตอนที่เห็นเนี่ยนะคือขาชี้ฟ้าแล้วอะ
ก็รีบเอาขึ้นมาแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจ
แต่น้องคือตัวซีดปากม่วงแล้วอะพยายามช่วยอยู่นานมากแต่ไม่สำเร็จค่ะ
ป้าของนายชาวลิตบอกว่าตรงจุดนี้เด็กจะชอบมาเล่นน้ำเป็นประจำนะฮะ
ซึ่งนายชาวลิศเขายืนยันว่าก่อนจะนอนหลับกันเนี่ยเขาล็อกประตูบ้านเรียบร้อยแล้ว
ก็เข้าใจว่าลูกสาวที่ตื่นก่อนก็คงจะเปิดกรอนออกมาเองนะฮะก็เลยมีเหตุเศร้าเกิดขึ้น
ตัวนายชาวลิศเขาเคยอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกแต่ว่าตอนนี้เมียเขาทิ้งไปแล้ว
อืมก็เลยอยู่กับลูกสาวสองคนนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไร
เพราะว่าแม่ของนายชาวลิตเขาทำงานอยู่เยอรมันต่างประเทศจะคอยส่งเงินมาให้เนี่ย
ใช้จ่ายอะไรพวกนี้นะครับ ปัญหาก็คือแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวานนะฮะตอนนี้นายชาวลิตหายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนนี้ ญาติญาติยังตามหาตัวไม่ได้ ค่ะ
ยังติดต่อไม่ได้ ก็เลยกังวลใจกันอยู่ว่า
จะไปคิดมากจะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า อืม
ตอนนี้นายชาวลิศอยู่ที่ไหนนะครับติดต่อยาดหน่อย
เพราะว่าเขาเป็นห่วงอยู่นะครับทุกคนก็เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นส่วนศพของน้องที่เสียชีวิต
ญาติตอนนี้นำไปฝังนะฮะ เพราะว่า ตามความเชื่อของคนในท้องถิ่นเนี่ย
ถ้าเป็นการเสียชีวิตลักษณะแบบนี้จะฝังไว้ก่อนค่ะ
ระยะเวลาหนึ่งผ่านพ้นไปก็ถึงจะนำร่างขึ้นมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปนะฮะ
ก็ฝังไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือพ่อของเด็ก
สามทุ่มเมื่อวานนี้ก็หายไปจากบ้านเลยฮะค่ะแล้วยังไม่มีใครติดต่อได้นะฮะ
จนถึงขณะนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ